พัทยากันบ้างครับเกิดความวุ่นวายขึ้นช่วงหนึ่ง
มีคนสวมเสื้อลายพลางแบบทหาร
เข้าไปฝากกลุ่มผู้ชุมนุมเข้าไป
ทำให้เกิดความไม่พอใจครับเจ้าหน้าที่เนี่ย
จับกลุ่มชายคนนั้นได้แล้วก็ยืนยันว่าชายคนนั้นเนี่ย
ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ
ลูกน้องใครครับ
ลูกน้องใคร

นี่เป็นช่วงที่ชุลมุนวุ่นวายนะครับ

และเจ้าหน้าที่เมืองพัทยาช่วยกันล้อมจับชายสวมเสื้อลายพราง

บริเวณท่าเทียบเรือแหลมบาลีไฮเมืองพัทยาช่วงเย็นวานนี้
ขณะเดียวกันก็มีกลุ่มผู้หญิงที่มาร่วมชุมนุมสามคน
พยายามเข้าไปทุบตีต่อว่าชายคนดังกล่าว
โดยเฉพาะผู้หญิงที่สวมเสื้อสีดำนะครับ
โกนด้วยความโกรธแค้นว่าชายคนนี้เนี่ยขี่รถชนลูกของเธอ
ขณะที่เจ้าหน้าที่ช่วยกันจับกลุ่มชายคนนี้นะครับ
ก็มีท่าทีขัดขืนแต่สุดท้ายก็ถูกควบคุมตัวเอาไว้ได้
และนำตัวไปสอบสวนดำเนินคดีที่สพเมืองพัทยา
โดยเจ้าหน้าที่ทำความเข้าใจกับกลุ่มผู้ชุมนุมว่า
ชายคนดังกล่าวไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐแต่อย่างใด
ส่วนภาพรวมของการชุมนุมไม่ได้มีความรุนแรง
หรือว่าเหตุประทะกับเจ้าหน้าที่
แต่ว่าเมืองพัทยาไม่ให้ผู้ชุมนุม
ใช้พื้นที่บริเวณแหลมบาลีไฮ
เนื่องจากไม่ได้มีการขออนุญาตเอาไว้ก่อน
แก่นำจึงประกาศบอกว่ายุติการชุมนุมในเวลาสองทุ่ม
แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะไปขออนุญาตใช้พื้นที่
แล้วจะนัดหมายกันใหม่ครับ
คือก็ต้องยอมรับนะคะว่าการประกาศใช้พรกฉุกเฉินร้ายแรง

วัตถุประสงค์คือการควบคุมม็อบหรือว่ากลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
พอกดที่กรุงเทพเนี่ยมันก็ไปเด้งออกตามต่างจังหวัดนะคะหลากหลายพื้น